เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีสลดในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
เป็นคดีอุทาหรณ์สอนคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูกันหน่อยนะคะ
เมื่อมีสุนัขพิษบูสองตัวเขาไปขย่ำพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบแปด
จนตายอย่างสยองบนเตียงคนไข้ของห้องนอนตัวเองนะคะ
ซึ่งตัวพิษบูตัวนี้เนี่ยมีการขย่ำใบหน้ากัดแขนกัดขาจนเป็นแผลเวอะหวะ
ตายอย่างอนาถต่อหน้าลูกหลานค่ะปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไป
เจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพคุณตาประทีปสมบุญพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบแปด
ถูกสุนัขพันธ์พิษบูรุมกัดสภาพศพนอนตายจมกองเลือดอยู่บนเตียงคนไข้
ภายในบ้านพักตำบลหนองลมอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพห้างฉัดรุดไปชนะสูตรพลิกศพ
พบบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นร่างของคุณตาถูกเจ้าบิ๊กสีน้ำตาล
และเจ้าแบล็คสีดำสุนัขพันธ์พิษบูอายุประมาณสองปี
กัดขย่ำจมเขี้ยวเป็นแผลชะกันใบหน้าและหูถูกกัดแทะจนเละ
เห็นแต่กระดูกเลือดแดงฉาน
นายฉลองคำแปงน้องภรรยาผู้ตายให้การ
บอกคุณตาป่วยติดเตียงมานานกว่าหกเดือนแล้วเช้าที่ผ่านมาลูกๆลงมาดูแลตามปกติ
แต่เมื่อเปิดห้องเข้าไปก็ถึงกับพังงะเมื่อพบร่างของคุณตานอนจมกองเลือด
โดยมีเจ้าบิ๊กและเจ้าแบล็คสุนัขพันธ์พิษบูที่ครอบครัวเลี้ยงเอาไว้
เดินป้วนเปี้ยนอยู่คาดว่าเจ้าสองตัวดันมุ้งลวดเข้ามาช่วงตีหนึ่งถึงตีสอง
แล้วกัดขย่ำคุณตาซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในบ้านพากันขวัญภาวะ
ไม่กล้าเลี้ยงอีกต่อไปอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเจ้าบิ๊กเจ้าแบ็คไปดูแล
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
มาห้องป่อมาหาป่อพอมาเจอสภาพเนี่ยนะครับ คือตอนนั้นสภาพศพเป็นยังไง

หมามันมันมันมันกัดกินหมดนะครับ ช่วงตั้งแต่ใบหน้านี่เลย ตั้งแต่คอนี่ไปครับตั้งแต่คอเนี่ยคอนี่ขึ้นไปเนี่ย
คือแทะเนื้อเหรอฮะ แทะเนื้อเลยครับเหลือแต่กระโหลกจะคือเป็นเอาไปครับ
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกก่อนหน้านี้สุนัขทั้งสองตัว
เคยมาไล่ขย่ำสุนัขของตัวเองถึงในบ้าน
ขนาดเอาไม้ไล่ตีก็ยังไม่หนีทำท่าจะเข้ามากัดเอาน้ำสาดก็ไม่ไป
เห่าและขู่จนต้องวิ่งหนีขึ้นบ้าน
จากนั้นเจ้าทั้งสองตัวตรงเข้ามาขย่ำสุนัขที่เลี้ยงไว้จนตายคาที่
รับว่ากลัวสุนัขสองตัวนี้มากและไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นกัดคนตายแบบนี้
มันไล่เลยครับไล่ผมว่าหมาหมาทำไมห้องอย่างนี้นะ

ผมบอกมีเมียผมมีลูกสาวออกมาสามคนเนอะ
มันกัดตัวตัวหนึ่งตัวนี้สู้ตัวอื่นวิ่งหนี
วิ่งหนีเข้าไปไหนมั่ง

จากไปของตาประทีปเป็นเรื่องเศร้าเกินกว่าที่ทุกคนในบ้านจะรับได้
ทุกคนยังทำใจไม่ได้ที่มาเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ครอบครัวเตรียมรับศพคุณตามาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
ว่ากันว่าสุนัขพันธ์พิษบูเป็นสุนัขที่ดุที่สุดในโลก
อย่างที่ประเทศอังกฤษถึงขั้นแบนไม่ให้มีการเลี้ยงสุนัขพันธ์นี้
หลังพบสถิติเคยกัดทำร้ายคนรวมถึงเจ้าของจนถึงแก่ความตายมาแล้วหลายราย
แต่แล้วก็เกิดเหตุร้ายซ้ำรอยขึ้นในเมืองไทยอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน